อันนี้เขากำลังมีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลค่ะ
เป็นคลิปผู้ชายคนนึงปลาหินใส่ร้านอาหารของชาวบ้าน
คือปลาแบบไม่มีหมี่ไม่มีปีไม่มีขลุยแบบนี้ค่ะ ค่ะ
คนที่อยู่แถวนั้นก็งงกันเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมาทำแบบนี้

นั่นน่ะสินะคะแล้วก็คลิปนี้มีคนถ่ายเอาไว้ได้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ในบ้านท่าลาศอยู่ในตำบลท่าลาศอำเภอวัย
วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
มีการเผยแพร่คลิปนี้นะคะผ่านทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวทัวร์ลง
ความยาวคลิปเนี่ยประมาณ สามสิบ วินาที
นาทีที่ผู้ชายคนนี้ค่ะเสื้อผ้าก็ไม่ใส่
รองเท้าก็ไม่ใส่เดินเท้าเปล่านะคะสวมเพียงกางเกงขาสั้นสีดำ
ในมือเนี่ยนะคะถือก้อนหินแอบอยู่ข้างหลัง
เดินมาถึงหน้าร้านแห่งเนี้ยค่ะ ก็ปลาหินใส่ไปที่หน้าจั่วร้านเลยค่ะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงปลาหินใส่ไปเลยจนหน้าจั่วเขาแตกเลยนะคะ
คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเมื่อกี้เห็นมีแบบอยู่กันเยอะเหมือนกัน
บกันแทบไม่ทันเลยนะคะคนที่อยู่ใกล้ใกล้ก็หลบกันไป
ชายคนนี้เดินวนไปเวียนมาอีกนะคะต่อล้อต่อเถียงกับชาวบ้านที่เข้ามาต่อว่าด้วย
ไม่สำนึกด้วยมีการเต้นโชว์ด้วยนะคะเต้นโชว์ในลักษณะเยาะเย้ยล้อเลียน
หลังจากก่อเหตุไปแล้วอะโอ้โหคุณผู้ชมคะคลิปนี้เนี่ยนะคะ
เขาระบุเพิ่มเติมว่าโอ้ยสุดทนจริงโดนกันทุกวันโดนกันทุกบ้าน
อารวาสค่ะเที่ยวเอาหินเนี่ยไปไล่ปลาบ้านคนอื่น
ขับรถมากี่คันต่อกี่คันก็โดนหมดขับรถมาก็โดนด้วย
ชาวบ้านท่าลาดจะยกหมู่บ้านหนีกันแล้วนะคะไม่ทนแล้วโว้ย
นี่คือแบบนี่คือแบบแสดงว่าเป็นกันมาสักระยะแล้ว นะคะ อ่า ค่ะ ทำไมแก้ไม่ได้เนอะ
คุณผู้ชมคะทันทีที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวชาวโซเชียลเนี่ยนะคะ
มาแสดงความเห็นจำนวนมากบอกให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้เลยบางคนก็มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ดูเหมือนมีอาการป่วยทางจิต
นะคะญาติพี่น้องจะต้องพาไปรักษาทีนี้ปล่อยแบบนี้
เขาคุณผู้ชมคะชายคนนี้เนี่ยนะคะเขายังคงอยู่ในพื้นที่บ้านท่าลาดค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องอยู่ด้วยความวิตกกังวล
ตำรวจเคยจับกลุ่มไปแล้วนะคะ
จับไปแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาอีก
ทีนี้พอถูกปล่อยตัวออกมาก็ยังมีพฤติกรรมแบบเดิม

ให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยช่วยไปดูแลหน่อย
เพิ่มความปลอดภัยให้กับชาวบ้านนะคะ